สำหรับซื้อเจ๊สั่งลุยของเราพี่บุ๋มปนัดดา
ออกอาการปรี๊ดแตกควันออกหูแทนน้องรักนะคะพี่แหม่มวิชุดา
หลังจากที่มีคนมาด่าว่าพี่แหม่มโง่
เพราะว่านำเงินไปช่วยเหลือน้องหมา
จำนวน ห้าหมื่น บาททุกเดือน

ซึ่งเธอก็ขอออกตัวตอบกลับเลยว่า
รู้สึกข้องใจกับกลุ่มคนที่คิดแง่ลบ
กับการแสดงน้ำใจของคนที่ช่วยเหลือสัตว์
พร้อมกับตั้งคำถามแกมตัดพอว่า
ดารานักแสดงทำสิ่งดีก็ถูกเหมารวมว่าสร้างภาพ
แต่ถึงแม้ว่าตัวเธอจะเคยเจอคำพูดเหน็บแนมต่างนานา
ก็ยืนยันว่าจะเอาใจช่วย
พร้อมกับให้กำลังใจคนทำดีต่อไปค่ะ เราเห็นที่น้องแท็กมาเราก็เลยรู้สึกว่า ทำไมอะ คือคุณอิจฉา เงินจำนวน ห้าหมื่น บาทที่ที่น้องไอ้แหม่มวิชุดาเขาช่วยจนกระทั่งคุณอิจฉาถึงขนาดต้องด่าคนอื่นเลยเหรอ เรารู้สึกไม่สบายใจกับ
แทนที่คุณจะร่วมอนุโมทนาบุญเขาอาจจะสบายใจที่ช่วยสัตว์มากกว่าคนก็เพราะคนมันเป็นอย่างนี้ก็ได้อะ ก็คนเขารักหมาแล้วเขาจะช่วยหมามันผิดตรงไหนอะ
ดีกว่าคนบางคนไม่เคยช่วยใครเลย
แถมยังคอยพยายามดึงจิตใจเขาลงอีกเนี่ย
เป็นคนยังไงต้องถามตัวเองมากกว่า
ถ้าคุณไม่พอใจกับภาพที่ดาราเขาสร้างให้มันดีเนี่ย
แล้วคุณบอกว่าดาราสร้างภาพสร้างภาพเนี่ย
ผมถามเลยว่าคุณอยากดูภาพอะไรของดาราเหรอ?
ดาราด่ากันภาพดาราทะเลาะกัน
ภาพดาราเสพยาภาพดาราขับรถชนคน
ภาพอะไรที่คุณต้องการแล้วคุณค่อยด่าทับถม

ทำจนให้ไอ้คนที่ด่าก็อักแดดิ้นตายไปเลยกับความดีของเรา
ไม่ต้องไปสนใจเพราะเรารู้ว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ เออแซ่บปะล่ะทำให้มันกระอักเลือดกันไปเลยทำดีทำ
ต่อไปนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นการถูกมองว่าสร้างภาพแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการสร้างภาพในแง่บวก
สร้างภาพในทางที่สร้างสรรค์ก็ทำต่อไปเถอะค่ะ

เรื่องแบบนี้เนี่ยจริงเราควรที่จะยกย่อง
แล้วก็ชื่นชมมากกว่าที่จะมาว่ากันแบบนี้

เหตุผลหนึ่งก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อนั่นเองค่ะ

ชอบนำหมาแมวจรจัดมาเลี้ยงแล้วก็มาดูแลรักษา
อยากจะสารต่อในสิ่งที่คุณพ่อเคยทำเอาไว้

ทำไมเราไม่ยกย่องไม่ชื่นชมกันอันนี้มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะว่าเป็นคนยังไง
ใครไม่ยกย่องช่างเขาค่ะพี่แหม่มค่ะแต่ว่าเราสองคนค่ะชื่นชมพี่อยู่ตรงนี้นะคะใช่ค่ะ